คุณผู้ชมคะมีคลิปคลิปหนึ่งอยากให้ดู
ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งชาวเน็ตให้ข้อมูลบอกว่า

เป็นคลิปวิวาทะระหว่างรอปภกับผู้ชายคนนี้ที่ถูกอ้างตัวว่าเป็นผอนี่แหละค่ะ
คือผู้ชายคนนี้ขับรถเข้าไปในจุดที่มันเป็นวันเวย์ขับย้อนสอน
แล้วรอปภไปห้ามผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่ผมจะขับไป
ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ผมขับไปไปเรียกผู้จัดการมา
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเสื้อขาวที่สะพายกระเป๋าสีดำนี่แหละค่ะ
เนี่ยวงกลมสีแดงนะเนี่ยเห็นไหมพี่รอปภเข้าไปห้ามแบบนี้
เพราะว่าถนนเส้นนี้มันเป็นถนนวันเวย์คือ
ถ้าเกิดว่าใครเคยไปเส้นนี้ก็จะรู้ว่าถนนเส้นนี้ ขับไป
แล้วมันจะไปทะลุเส้นป่าตอง ที่ภูเก็ต เออ
เนี่ยแต่พี่แกก็พยายามที่จะขับต่อไปนะคะแล้วไปจอดรถแล้วกลับมาต่อว่า
รอปภท่านเนี้ยค่ะ รอปภเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะนะ อืม
ทีนี้ในคลิปค่ะคุณผู้ชมน่าสนใจมากเพราะมีคนมาให้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นระดับผู้อำนวยการ
เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงมหาดไทยนะคะและสามารถให้คุณให้โทษ
กับโรงแรมต่างๆในอำเภอป่าตองจังหวัดภูเก็ตได้ เขาก็เลยกลางแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ดูอยู่นะคะท่านตรวจสอบให้เราหน่อยนะ อืม